คุณผู้ชมมาดูเรื่องของบ้านกันหน่อยปกติเวลาเพื่อนมาหาที่บ้านเราก็ต้อนรับขับสู้ใช่ไหมคะ
แล้วถ้าสิ่งเหล่านี้เข้ามาในบ้านคุณผู้ชมจะต้อนรับไหมคะ
พาไปดูที่กาลสินก่อนค่ะตำรวจสพเมืองกาลสินต้องไปที่บ้านหลังนึง
ที่เจ้าของเนี่ยยืนตัวสั่นรอเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยเลย
ไม่ต้อนเราขับสู้ใช่ไหม ขับไล่แทนนะ ใช่

คือเจ้าของบ้านเขาบอกว่าพอดีเปิดประตูทิ้งไว้
จังหวะหันขวับกลับมาอื้อหือ
เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยรีบแจ้งกู้ภัย

พอหาไปก็มาเจอมันแอบอยู่หลังตู้แบบนี้
จริงมันขดอยู่หายากเหมือนกันนะ

เขาบอกว่าลำตัวมันยาวกว่าสองเมตรเลยนะคะ
เจ้าของบ้านก็ยืนช็อกเลยแหละ
โชคดีนะกู้พงกู้ภัยตำรวจเขาก็มาจับไปได้

บ้านหลังนี้ก็ดูจะธรรมดาเห็นยัง

ช้างป่าค่ะช้างป่าจากเขาอ่างแก้ว
ลงมาเดินวนเดินเวียนอยู่หน้าบ้านเลขที่หนึ่งแปดเก้าทับสอง
มากินพืชผลการเกษตรที่ชาวบ้านปลูกไว้
ได้รับความเสียหายเนี่ยชาวบ้านเขาก็เอามือถือมาถ่ายไว้
เพราะว่ามันเห็นจะแบบนี้เลยนะคะ
นางบัวไรขำเดชวัยหกสิบหกปีก็เล่าบอกว่า
เห็นช้างตัวนี้เดินวนเวียนอยู่หน้าบ้านหลังนั้น

แล้วตอนนั้นเธอบอกเธออยู่กับหลานแค่สองคน

สิ่งที่ทำได้คือยกมือท่วมหัวเลยค่ะ
แล้วก็บอกโอ้จะกินอะไรกินไปเลยนะ

เหมือนช้างจะรู้เหมือนจะเข้าใจ

เลยไปกินกล้วยกินข้าวโพดที่หลังบ้าน
แล้วก็ไม่ได้ทำร้ายใครเลยจริง
ร้อยตำรวจตรีวัลลบทัศนาธนพงศ์
รองสารวัตรป้องกันปรับปรามสพนใหญ่

ถ้าใครที่เจอช้างป่าอยู่แบบนี้เนี่ยนะ

อย่าไปไล่อย่าไล่ช้างเอง
อย่าส่งเสียงดังอย่าโวยวาย
เพราะช้างจะตกใจแล้ววิ่งมาทำร้ายได้
เห็นปุ๊บอยู่นิ่งอยู่ห่าง
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ